ใช่แล้วสตรองทั้งร่างกายและจิตใจจริงนะคุณนะ
ใช่แล้วต้องบอกเลยว่าแม่ก็คือแม่จริงนะคะ
หลังจากที่พี่ลูกเกดเจอกระแสคอมเมนต์จวกเธอแรง

แม่ว่ายังไงคะไปฟังแม่ดูค่ะ
แม่ก็คือแม่จริงๆสำหรับนักแสดงสาวลูกเกดเมทินี
เพราะล่าสุดเจอคอมเมนต์สุดแซ่บเข้ามาวิจารณ์ภาพของเธอในอินสตาแกรม

แต่เธอก็ยังคงสตรองพร้อมกับย้อนถามคนที่คอมเมนต์ว่า
กลับไปส่องกระจกดูหน้าตัวเองแล้วหรือยัง
โดยส่วนตัวแล้วไม่ซีเรียสอะไร
เพราะเลือกรับแต่ข่าวสารที่ดี
และฝากขอบคุณคนที่เข้ามาต่อว่า

ส่วนเรื่องที่มีคนมาว่าเป็นนักแสดงพูดไทยคำอังกฤษคำ

เจ้าตัวก็บอกว่าถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องดูค่ะ

ต้องไปตามว่าชาวบ้านเขาตามไอจีเขา
ก็คือว่าจะว่าก็ว่าเหอะคุณน้อง

ก็แปลว่าก็คนยังสนใจอยู่
ยังไม่ตายยังอยู่ค่ะ
บางคนเนี่ยว่างมากไม่มีอะไรทำ
มือก็คันมือมือก็ ไปเรื่อยเปื่อย
หรือไม่ก็จะเป็นคนประเภทแบบว่า

น้องยิ่งด่าพี่พี่ก็ยิ่งดังค่ะ

ถ้าคุณอยากจะดูผลงานเกรดที่ใช้แต่ภาษาไทย

คนสมัยใหม่ควรจะรู้มากกว่าแค่ภาษาเดียว
ควรจะพูดได้มากกว่าแค่ภาษาไทย

หันไปพิจารณาตัวเองดีกว่าค่ะ